เป็นเรื่องศึกสายพันธุ์
ศึกสายพันธุ์แต่เป็นสองลุมหนึ่ง

พิษบูนายจะมาลุยหมาไทยแบบนี้ไม่ได้นะ
ดอม นายจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
อันนี้มันถิ่นเราแล้วนายจะพาเพื่อนมาลุมเราแบบนี้ไม่ได้ดอม
พิษบูเลยนะตัวเดียวก็ว่าโหดแล้วนะ
อย่าไปเรียกชื่อดอมสิ อ๋อเหรอ

คือเขามาโพสต์บอกว่าวันนี้วิ่งมากัดคอหมาเรานอนพับเลย
เพราะดีที่ยังไม่ได้กัดคน
เพราะดีที่ยังห้ามไว้ทันไม่งั้นหมาเราตายแน่
ชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าที่น้องไม่หนีเลยทีแรกเป็นเพราะอะไรรู้ไหม

ห่วงบ้านของตัวเองนี่คือสัญชาติยานนะครับของของหมานะฮะ
เพราะรู้ว่าสู้แรงเขาไม่ไหวแต่คงห่วงเลยไม่หนี
มีรายละเอียดเพิ่มเติมจากคนโพสต์นะครับมาตอบเม้นบอกว่า
หมาไทยถูกกัดเขี้ยวทะลุคอสองรู
แต่ยังเดินเล่นได้แต่ซึมกินน้อยลง
ต่อมามาอัปเดตอีกบอกว่าน้องที่ร้านหมาไทยก็หมายถึงตัวหมานะ
ปกติครับเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากซึมไม่กินข้าวไปสองวันล่าสุด

มาบอกอีกว่าเป็นปกติแล้ว

เออดอมที่หลังนายเป็นหมาหมู่แบบนี้ไม่ได้

แต่ว่าเลี้ยงพิษบูต้องจุงดีนะ
จูงเนี่ยต้องมั่นคงแล้วก็ต้องอย่าปล่อยหลุดเลยนะ